จำได้ดิ รู้ไหมว่าหกในสิบสามเนี่ยนะ
คุณเรืองไกรไปร้องกับปปช บอกว่าให้ตรวจสอบหน่อย
ในสิบสามตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบหนี้สิน ของหกสว ที่โหวตให้กับคุณพิธาค่ะ อุ้ยฮะ
และนี่เรื่องนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณเรืองไกรก็ส่งหนังสือคำร้องเรียน
ผ่านทางปรายศนีย์ถึงทางปปชคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบสวหกคนค่ะ
ที่โหวตในวันที่สิบสามที่ผ่านมานี่แหละ
เพราะว่าเมื่อย้อนตรวจสอบบัญชีการแสดงทรัพย์สิน
หรือว่าหนี้สินของสวหกคนนี้ที่ยื่นไว้
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาหกสองเนี่ย
คุณเรืองไกรบอกว่าควรต้องตรวจสอบเพิ่มเติม

หกคนนี้เนี่ยนะคะก็มีคุณไกรสิทธิ์ตันติสิริน
คู่สมรสมีรายได้ค่าเช่าอาคารปีละสามแสน
เสียเงินเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่
รวมถึงให้ตรวจสอบนายซากีพิทักษ์คุมพล
มีรายได้จากค่าเช่าช่วงทรัพย์สินแต่ไม่แสดงรายจ่าย
คู่สมรสเปิดคลินิกแต่ไม่แจ้งอุปกรณ์ประกอบการ
ส่วนพลตำรวจโทนัทธวัฒน์หรือว่าชื่อเดิม
จิติรอดบางยางนี่แหละค่ะก็ แจ้งรายได้ไม่ตรง

ก็ต้องการให้ตรวจสอบหนี้สินคู่สมรสด้วย
ส่วนทางด้านคุณพิสาร มานวพัฒน์
ก็แจ้งปปชมีรายได้จากการเป็นข้าราชการบำนาน
แต่ไม่ระบุรายจ่าย
คุณวุฒิพันธ์วิชัยรัฐไม่แจ้งรายได้และรายจ่ายคู่สมรส
และคนสุดท้ายค่ะคุณประภาษีสุฉันทบุตร
ก็สวหญิงนี่แหละที่ยืนยันว่า
สนับสนุนหรือว่าโหวตให้คุณพิธามาตลอด

คุณประภาษีแจ้งรายการสิทธิการเช่าที่ดินราชพัสดุ

ปกปิดข้อได้จริงที่ควรแจ้งให้ทราบหรือไม่
ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูต่อหลังจากนี้
เพราะเอาจริงนะชื่อคุณเรืองไกรเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นคนที่รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบในหลายครั้ง
อย่างเรื่องของหุ้นสื่อของคุณพิทากับคุณเรืองไกรนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยื่นอีกให้ตรวจสอบหกสวนะคะ
ถ้าคุณเรืองไกรนะจะขยันเพิ่มนะ
ตรวจสอบให้หมดเลย สองร้อยห้าสิบ สวนี่จะเยี่ยมเลยนะ